คุณผู้ชมครับข่าวเย็นวันนี้เรามาดูความคืบหน้าเหตุการณ์คาร์บอมที่จังหวัดนราธิวาส
ส่งผลให้มีตำรวจเสียชีวิตรวมทั้งมีผู้บาดเจ็บหลายรายเหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามในการแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
ที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางที่ขับรถเข้ามาแล้วก็เอารถมาจอดแล้วก็เดินออกไป
แต่เบื้องต้นตอนนี้เอาทะเบียนไปตรวจสอบปรากฏว่าเจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะครับ
แล้วอยู่ในพื้นที่ปัตตานีซึ่งต้องตรวจสอบว่ารถคันนี้ถูกขโมยมาก่อเหตุ
หรือมีการขายช่วงต่อไปแล้วมีการโอนลอยหรือเปล่า
นี่ฮะรถกระบะของผู้ก่อเหตุนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของท่านพลตำรวจตรีปราบพานมีมงคลนะครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้ารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่นำเครื่องมือเครื่องไม้ไปช่วยกันเคลียร์ซากรถนะฮะที่เกิดเหตุ
ทั้งรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ที่เสียหายจากแรงระเบิดครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์คาร์บอมไปนะครับ
ภรรยาของตำรวจนายหนึ่งบอกแบบนี้คุณผู้ชม

ระเบิดตุ้มตกใจออกไปดูโชคดีปลอดภัยทั้งคู่
แต่ว่าในห้องมันก็โดนแรงระเบิดใช่ไหมฮะ
สะเก็ดระเบิดมันก็กระแทกเข้าไป ค่ะนะครับ
ทีนี้ตอนนี้ตำรวจนะฮะกับครอบครัวที่พักอยู่ที่นี่เนี่ย
เขาก็มีการจัดพื้นที่เป็นสนามฟุตบอลของกกท.

เสียหายคือไปหมดทั้งรถยนต์ที่จอดอยู่
แล้วก็กระทบกระเทือนไปถึงตัวอาคารด้วยนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวใช้บ้านพักของสพตันหยงด้วย
ทีนี้เนี่ยความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยแหล่งข่าว
ซึ่งเป็นตำรวจที่อยู่ในแฟลต์นี้บอกว่า
จริงแล้วก่อนที่ผู้กองออสหรือว่าร้อยตำรวจเอกสุธิรักษ์พันนิยะ
นะที่เป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบรามจะเสียชีวิตเนี่ย
จริงผู้กองเห็นคนร้ายกำลังเดินออกมาจากแฟลตแล้วนะ
คือคนร้ายเอารถไปจอดแล้วผู้กองเขาเห็นเขาพยายามเรียกแต่คนร้ายไม่ยอมหันมาตอบ
หลังจากนั้นก็เดินออกไปหน้าตาเฉยแป๊บเดียวระเบิดตูมเลย
ใช่ครับผู้กองออนก็เลยอยู่ใกล้สุดก็เลยเสียชีวิตเลยนะครับ
ขณะที่ชุดคลี่คลายคดีกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
นี่คุณผู้ชมนี่ตามเส้นทางที่ปรากฏร่องรอยของผู้ชายคนนี้
จุดด้วยกันซึ่งคาดว่าคนร้ายจะขับรถผ่าน
นะฮะจุดเกิดเหตุก็มีวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้หลายจุด
นะครับนะตอนนี้กำลังนำภาพไปเปรียบเทียบกันกับรูปภัณฑ์
สันฐานของคนร้ายที่ไปขี่แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์
คันนี้มานี่แหละ นะฮะ เหมือนกับว่ามีคนไปรอหลังจากเอากระบะไปจอด
แล้วก็ซ้อนกันออกไปนะครับนะฮะแล้วก็จะมีการเรียกเจ้าของรถกระบะ
ซูซูสี่ประตูดีแม็กคันนั้นน่ะทะเบียนกไก่คควายหกเก้าหกหนึ่งตรังเนี่ย
ที่คนร้ายขับเข้ามาก่อเหตุเนี่ยมาสอบสวนเพราะปรากฏว่ารายชื่อของคนที่เป็นเจ้าของรถเป็นผู้หญิงอยู่ในพื้นที่ปัตตานีครับ
เดี๋ยวจะขยายผลว่าขายไปหรือเปล่าหรือให้ยืมหรือถูกขโมยมาก่อเหตุหรือไม่อย่างไรนะครับ
ขณะที่พลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็บอกว่าตอนนี้นะฮะเหมือนกับว่าคนร้ายเขาวางแผนมาอย่างดีเหมือนกัน
มุ่งทำร้ายทำลายชีวิตและทรัพย์สินรวมไปถึงทำร้ายความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่
โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนผู้ปกครองก็เลยขอประนามการกระทำในครั้งนี้ด้วย
ฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ คนร้ายได้มีการนำระเบิ
แบบแสวงเครื่อง บรรจุในถังแก๊สหุงต้มนะครับขนาด สิบห้า กิโลเมตรสิบห้า กิโลกรัมนะครับรวมน้ำหนักระเบิดก็น่าจะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม บรรจุไว้ในรถยนต์ปิกอัพแล้วก็ขับมาจอดณจุดเกิดเหตุ ได้มีการจุดชนวนระเบิดด้วย ชนวนเวลาตั้งเวลาระเบิดประมาณ ห้า นาที ค่ะ อืม ค่ะ นี่ฮะ นะก็สูญเสียนะครับเหตุการณ์ นี้เรามีผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะสี่สิบห้ารายเสียชีวิตหนึ่งนาย
แล้วก็มีการเยียวยากันสำหรับคนที่บาดเจ็บ
ก็เยียวยาไปรายละหนึ่งหมื่นบาทสาหัสห้าหมื่นเสียชีวิตก็ห้าแสนครับ
สำหรับผู้กองออสนะครับท่านผบตรก็สั่งให้เสนอปูนบำเหน็จเป็นกรณีพิเศษ
เลื่อนยดเงินเดือนให้เจ็ดขั้นนะขอพระราชทานยศนะฮะ
ก็จากร้อยตำรวจเอกก็จะเป็นพลตำรวจเอกนะครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียด้วยนะคะ